นี่มาเลยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบด้วย
เดินดุ่มดุ่มเข้าไปที่ร้านขายข้าวสารครับ

แต่ใส่หมวกกันน็อกทำไมก่อนลืมถอดหรือเปล่า

หลายคนอาจจะคิดว่าเขาต่อยเมียทำร้ายเมียหรือเปล่า
ไม่เห็นในมือไหมคะเอามีดฟันหัวเมียค่ะเอามีดฟันแบบไม่ยั้งเลย
จนคนต้องกรูเข้าไปห้ามอะค่ะ โอ้โห แล้วเป็นอะไรไหมเนี่ย
สาหัสค่ะเมียอาการสาหัสเลยนะคะโอ้โหคือจังหวะแรกอะฟันฟันฟันฟัน
เมียก็วิ่งหนีจนมันล้มอยู่หน้าร้านแล้วจะเห็นจังหวะที่มีดตกพื้น
นั่นก็ยังเรียกสตินี่มีดตกเห็นไหมสติก็ยังเรียกไม่ได้นะ
มาหยิบมีดแล้วฟันต่อเนี่ย นี่กะเอาตายเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมาหน้าร้านขายข้าวสารในเทศบาลตำบลหนองฉาง
ก็ได้เจอกับผู้บาดเจ็บคือนางสุภาวันนะคะ
วัยห้าสิบปีเธอเป็นผู้จัดการร้านขายข้าวตรงนี้
แล้วก็เป็นอดีตภรรยาของคนก่อเหตุ
โดนฟันเข้าที่หัวแล้วก็ที่ข้อศอกขวานะคะ

ต้องรีบส่งโรงพยาบาลหนองฉางค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีก็รีบประถมพยาบาล
คนก่อเหตุชื่อบุญมานะคะเป็นอดีตสามีของคนเจ็บนั่นแหละ
ก็ถูกพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันจับตัวเอาไว้
ซึ่งบุญมายอมรับเลยนะว่าผมทำจริงไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
แต่ที่ผมทำเพราะทนไม่ได้ที่เมียไปมีผู้ชายคนอื่น

เขาเป็นใครอะ ผัวกันผัวเมียกัน
ผัวเมียกันครับ เอากุญแจต้องใส่กุญแจไหม
ไอ้ทัศน์ มีกุญแจป่ะ

ไม่ได้อยู่ครับมันหนีไปผมด่ามันอะ
มันมีชู้อยู่เนี่ย

บอกมันมีชู้มันหลอกผมหลายอย่าง
ได้คุยกับคุณอนุชานะคะ

บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงกรี๊ดลั่นเลยค่ะ

ไม่อยากให้เกิดเหตุบานปลายแล้วคนอื่นก็กรูตามกันเข้ามาช่วยเหลือตามภาพนี้เลยค่ะ ก็เลยออกไปดูยังรู้ว่ารถชนหรืออะไร ใช่ครับพอออกไปก็เห็นเขาฟันกันแล้วก็เลยไปคว้ามีดช่วยเขานะครับ อันนี้เห็นเขาว่าเป็นแฟนกันนะ น่าจะประมาณนั้นครับ เขาเป็นผัวผัวกับเมียใช่ไหมพี่ อดีตอดีตแฟนกันอยู่ใช่ไหม อีกหนึ่งคนคือนายสาโรจน์นะคะเป็นพ่อค้าขายของอยู่ฝั่ง
ตรงข้ามก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกันแล้วก็มาช่วยเหลือคนเจ็บ
เหมือนกันเขาบอกก่อนเกิดเหตุเห็นแล้วล่ะบุญมาขี่มอเตอร์ไซค
จอดหน้าตลาดสดเทศบาลตรงข้ามร้านขายข้าวสารแล้วก็เดิน
เข้าไปก่อเหตุเขาที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุก็รีบวิ่งเข้าไป
ช่วยคนเจ็บแล้วก็ล็อกตัวบุญมาเอาไว้ไม่ให้หลบหนีสำหรับ
สาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่า

เพราะว่าฝ่ายหญิงเคยเล่าให้เขาฟัง
ว่าเลิกกับบุญมามาประมาณสักหกเดือนแล้ว

เพราะบุญมาคิดว่าเธอนอกใจไปมีคนอื่น
มาถึงเขาก็มาด่าแล้วก็คว้ามีดฟันเลย

ผัวเขานี่แหละนะ แต่เขายังไม่ยอมหย่า
เขาฟ้องกันหย่ากันอยู่มาทะเลาะกันหลายครั้ง
หลายครั้งมากมาด่ากันหน้าร้านหลายครั้ง
แต่เจ้าของฝ่ายหญิงเขาไม่อยู่ร้าน
มาล็อกประตูมาเชือกมามัดประตูเขา
ขังเขาไว้ข้างในหาว่าเขามีชู้อยู่ข้างใน
แต่จริงเขาไม่มีชู้ไม่มีอะไร
เพราะเราอยู่ตรงข้ามกันเราจะเห็นมองเห็นกันตลอด
สพน้องฉางคุมตัวนายบุญมาจากหน้าร้านขายข้าวสารของอดีตเมีย
ไปที่สถานีนะคะครับ
ไปสอบปากคำเขาก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม

แต่คราวนี้มีสิ่งเพิ่มเข้ามาค่ะน้ำตา

ให้การแบบน้ำตาท่วมหน้าเลยบอกว่า
มันไปมีคนอื่นอยู่กินกันมานานกว่าสามสิบปี
ผมพยายามง้อเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล

เขาเลิกกับผมมาหกเจ็ดเดือนแล้วเขา
หนีไปเป็นเดือนแล้ว เหรอ?
เขาจะไม่มีไม่มีได้ไหนอะ

มึงไปผมไม่ได้ว่าอะไร

ถ้าเขาอยู่อย่างนั้นเราคิดดูบ้านติดกันแล้วใช่ไหม

บุญมาก็เล่าไปน้ำตาไหลอาบแก้มไปนะคะ

ที่อยู่กินกันมานอนข้างกันมานานกว่าสามสิบปี
อันนี้เป็นความฝั่งของบุญมาอย่างเดียว
แต่เราก็ต้องรอฟังความอีกฝั่ง
จากคุณสุภาวันหรือว่าอดีตภรรยาด้วย

กันแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปทำกับเขาแบบนั้น

คุณทำแบบนี้คุณไม่ได้รักเขาจริงหรอก

มันต้องทำใจอย่างเดียวนะเพราะ

แล้วเราจะไปไล่ทำร้ายเขาจะไปไล่ฆ่าเขาอย่าง

ใช่ค่ะเขาโดนฟันเข้ากลางหัวฟันเข้ากลางแขน